คราวนี้เราไปดูเรื่องขนมที่ทำกันในชุมชนเป็นขนมโบราณ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณวัชรีดวงใส
พาเราไปดูวิธีการทำขนมอังกุหรือขนมเต่าค่ะ

กระบวนการเขาจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะฉันยืนอยู่ที่บ้านร้อยปีเทียนสือจังหวัดระนองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมเต่าแดง
ซึ่งเป็นขนมดั้งเดิมของชาวจีนฮกเกี้ยนค่ะ

นั่นก็คือสูตรดั้งเดิมและสูตรที่ทางร้านปรับปรุงขึ้นมาใหม่ค่ะ
อังกูหรือขนมเต่าคนจีนนิยมนำมาเป็นเครื่องบวงสวงในงานมงคล

อังคือสีแดงเป็นสีแห่งความมงคล
ส่วนกูคือเต่าอังกูจึงหมายถึงอายุมั่นขวัญยืนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสุรีแล้วนะคะ

ขนมมีความสำคัญกับชาวจีนใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ขนมอังกูก็คือขนมเต่านั่นเองค่ะ
แล้วก็เขาจะส่วนมากจะทำในพิธีแบบแต่งงานนะคะ
แต่งงานหรือว่าวันตุดจีน
เรามาเริ่มจากสูตรแรกกันก่อนนะคะ
วัตถุดิบศูนย์ดั้งเดิมคือแป้งข้าวเหนียว น้ำเปล่า น้ำมันพืช
สีผสมอาหารสีแดงและไส้ถั่วเขียวที่ผสมไว้ปั้นกลม
อันนี้เราจะเห็นกันบ่อยมากค่ะ โดยจะใช้แป้งข้าวเหนียวนวดกับน้ำ
เติมสีผสมอาหารเล็กน้อยตามด้วยน้ำมันพืช
ให้เนื้อแป้งมีสีแดงอ่อนๆจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกัน
จากนั้นนำแป้งไปชั่งให้ได้ขนาดก้อนเท่าๆกัน
จากนั้นเอาไส้ที่เตรียมไว้ห่อด้วยแป้งข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ค่ะ
นำไปกดลงในพิมพ์รูปเต่าเคาะออกมาเป็นตัว
ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ ก่อนจะนำแป้งลงไปในพิมพ์
ต้องโรยแป้งใส่พิมพ์ก่อนเล็กน้อย เพราะเวลาเคาะออกมาจะง่ายขึ้นค่ะ
จากนั้นนำไปนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
มีวัตถุดิบคือแป้งข้าวเจ้าผสมกับแป้งข้าวเหนียวสามต่อหนึ่งส่วน
น้ำใบเตย เนยขาว น้ำตาลเคี่ยวและไส้ถั่วดำปั้นกลมค่ะ
ขั้นตอนเริ่มจากนำน้ำใบเตยผสมกับแป้งที่เตรียมไว้
จากนั้นใส่เนยขาวและน้ำตาลเคี่ยวลงไป
นำไปตั้งไฟเคี่ยวจนสุกเป็นเนื้อเดียวกัน
วิธีสังเกตว่าแป้งสุกแล้ว เนื้อแป้งจะมันๆวาวๆค่ะ
จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะนำไปชั่งแล้วห่อด้วยไส้
สูตรนี้สามารถทานได้เลยโดยที่ไม่ต้องนำไปนึ่ง
ค่ะ เคล็ดลับของการทำขนมชนิดนี้
คือต้องใช้ความชำนาญในการนวดแป้ง
ผสมแป้งอย่างพอดีไม่ให้เหลวหรือข้นจนเกินไป
สมัยก่อนมักนิยมทำในช่วงเทศกาลหรืองานมงคล
แต่ปัจจุบันโดยเฉพาะสูตรที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่
สามารถทำทานได้ทุกวันค่ะ
รสชาติอร่อยไม่ใช่เล่นเลยค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี